เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพในยามบ่ายวันศุกร์แบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาออกนอกพื้นที่แบบนี้

คุณผู้ชมเวลาออกนอกบ้านออกนอกอาคาร

ดังนั้นต้องใจเย็นกันหน่อยนะฮะ
และอย่างต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วย
ช่วงแรกนี้ผมมีอะไรที่มาให้คุณผู้ชมได้ใจเย็นกันนะครับ
เพราะว่าอยากให้ผู้ชมทุกท่านนั้น
ได้รุ้นรับกระเป๋าผ้าหน้าร้อนกันนะฮะ

หลังจากนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการ
ความคิดเห็นของท่านนั้นเป็นประโยชน์มาก
ก็ลุ้นรับกระเป๋าผ้าไปเลยนะครับ
หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะแชร์ข้อมูล

กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์นั่นเองนะฮะ
อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย
ตามหัวข้อที่วันนี้เราจะนำเสนอในรายการของเรานั่นก็คือ
แฮชแท็กโรคหน้าร้อนกรุงเทพ
เพียงเท่านี้เองคุณก็ลุ้นรับของรางวัลเป็นกระเป๋าผ้าสวย
รักโลกรักสิ่งแวดล้อมจากกรุงเทพมหานครนะครับ
และอย่างที่บอกไปผมถามคุณผู้ชมไปตั้งแต่แรกว่า
อากาศร้อนแบบนี้โอ้โหคุณต้องดูแลสุขภาพยังไง
โรคที่มากับหน้าร้อนมีอะไรบ้าง
ดังนั้นเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปในอาคารหน่อย
ไปคุยกับท่านผู้มนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
เรื่องของการดูแลสุขภาพครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนของทุกปีนะครับ
คุณผู้ชมจะได้สัมผัสถึงอากาศที่ร้อนระอุ

แล้วก็แน่นอนด้วยอากาศที่ร้อนแบบนี้
โรคและภัยธรรมชาติที่มาพร้อมกับช่วงหน้าร้อน
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราทุกคนไม่ควรมองข้ามนะครับ
อากาศร้อนแบบนี้ยิ่งทำให้เราหงุดหงิด
แถมอาจจะส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำได้ครับ
และอากาศร้อนยังทำให้ของสดของขาว
ที่ไม่รับการดูแลแช่แข็งอย่างดี

ซึ่งหากเราทานอาหารที่ไม่สดไม่สะอาด
ก็อาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนอุจจาระร่วงได้
แล้วก็อาจจะเป็นเช่นโรคอาหารเป็นพิษ

ตลอดจนโรคที่มากับสัตว์ในช่วงหน้าร้อน

แล้วก็ผู้ปกครองที่ต้องดูแลลูกหลาน

ต้องห้ามละเลยโดยเด็ดขาดนะครับ
เอาล่ะวันนี้มาร่วมหาคำตอบกัน

กับกรุงเทพมหานครครับ

อยู่กับผู้มนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมนครครับ

ผมขอหนีร้อนมาพึ่งคุณหมอหน่อยนะฮะ นะฮะ ค่ะ

นะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยก็พีคค่อนข้างสูงมากนะคะ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศา ครับครับ
กรุงเทพมหานครนี้เป็นห่วงชาวกรุงเทพยังไงบ้างฮะที่ต้องไปเจอกับสภาวะอากาศที่ร้อนแบบนี้
ที่ทางสาธารณสุขเราเป็นห่วงก็คือในเรื่องของที่จะทำให้เกิดโรค นะคะหรือสภาวะที่มันมากับหน้าร้อนได้นะคะครับ
อากาศร้อนก็จะทำให้เชื้อโรคมันเติบโตเร็วมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นโรคที่จะตามมาพบเราบ่อยขึ้นก็คือโรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร
เป็นเรื่องของการบริโภคอาหารนะคะหรือว่าน้ำ ที่มีการปนเปื้อน ครับ
หรือว่ามีเชื้อโรคที่มันเติบโตเร็วขึ้นในช่วงหน้าร้อน
พบได้บ่อยคือ ห้า โรค จะมีเรื่องของอุจจาระร่วง
เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของโรคไทฟอยด์อหิวาตกโรค นะคะแล้วก็โรคตับอักเสบ ครับ

โรคนี้ค่ะก็คือเป็นโรคที่ถ้าเราฟังแล้วก็คือเป็นโรคที่เกิดจากการทาน
ซึ่งลักษณะอาการก็จะคล้ายๆกันนะคะอาจจะมีความแตกต่าง
เพราะมันเป็นเรื่องโรคของทางเดินอาหารเป็นส่วนใหญ่
นั้นอาการก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการมีไข้ นะคะ อาเจียนถ่ายเหลวครับ
มีภาวะขาดน้ำได้อย่างเช่นในอหิวาตกโรคนะคะแล้วก็ท้องเสีย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังให้มากยิ่งขึ้นกว่าหน้าอื่นๆในช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของแนวทางและวิธีการในการที่เราจะป้องกันตนเองจากโรคพวกนี้
ซึ่งเกิดจากส่วนใหญ่อาหารการกิน และน้ำ เราต้อง ทำยังไงฮะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คงจะต้องเอ่อเน้นเรื่องของการเลือก นะคะ ครับ
ให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะทานเข้าไปเนี่ยมันสะอาดปลอดภัยไม่มีเชื้อโรคแน่นอน
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ดีที่สุดที่จะมั่นใจได้ก็คืออาหารปรุงสุก
แล้วก็ไม่ค้างไม่เก็บไว้นานเกินไป
เพราะฉะนั้นถ้าเราปรุงเองนะคะเราก็ต้องดูตั้งแต่วัตถุดิบ
นะคะ การปรุงของเราเอง การทำความสะอาดต่างๆ
แต่ถ้าเราไปซื้ออาหารทานเองนะคะเราคงจะต้องสังเกตแล้วค่ะว่าอาหารเนี้ย
มันปรุงสุกใหม่ไหมมันร้อนไหม หรือไม่ใช่ทำค้างคืนมาครับ
ทำให้เกิดการเชื้อโรคมันโตขึ้นได้เร็วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดู
อีกอันก็คือเรื่องน้ำแข็งเราอยากให้ทานเป็นน้ำแข็งที่ ถูกสุขลักษณะ

เรื่องนี้ค่ะที่อยากจะให้ระวังในเรื่องของการเลือกทานอาหาร

ต้องรู้แหล่งที่มาด้วยแล้วก็มั่นใจได้ว่ามันสะอาดแน่นอนนะฮะ
เจาะลึกเข้าไปเรื่องของอาหารปรุงเองก่อน
เราปรุงเองที่บ้านคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังรับชมอยู่
บอกว่าเออเราต้องไปเดินตลาดเอามาปรุง
เราจะต้องระวังอะไรเพิ่มขึ้นกว่าฤดูอื่นๆยังไงบ้างครับ ค่ะก็จ
จริงมันก็อาจจะเหมือนปกตินะคะว่าถ้าเราจะปรุงอาหารเองเนี่ย ครับ
ส่วนประกอบต่างๆนะคะพืชผักเนื้อสัตว์ต่างๆ
ก็ต้องดูแล้วสะอาดสดแล้วก็ใหม่
อย่างเครื่องเนื้อสัตว์เนี่ยก็ควรจะอยู่ในตู้แช่นะคะที่มีอุณหภูมิระดับหนึ่ง
เมื่อมาปรุงเองก็ควรจะใช้ความร้อนที่เพียงพอ
ที่จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคได้ ภาชนะต่างๆ มือผู้ทำเองนะคะ
พ่อครัวแม่ครัวก็ต้องล้างให้สะอาด
เพื่อลดการปนเปื้อนจากตัวเราเนี่ยไปสู่อาหารให้มากที่สุด
เพราะว่ากระบวนการทำอาหารเนี่ยไม่ใช่อยู่ในแค่เตาอย่างเดียว
ตั้งแต่พอสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องตักมาใส่ชาม

เพราะสุขลักษณะภายในห้องครัว
นะคะ ก็เป็นอันนึงที่จำเป็นที่จะต้องดูแลด้วย ครับ
กลับไปถึงต้นทางเรื่องของการไปซื้อสินค้าในตลาดหน่อย
ท่านผอทางกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญ
ในการที่แบบ ดูแล ให้พ่อค้าแม่ค้า
เขาขายสินค้าที่มันสะอาดเช่นเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้

จริงๆในเรื่องของการดูแลตลาดเนี่ย

ก็จะมีทางฝ่ายสิ่งแวดล้อมที่จะออกไปตรวจ
นะคะแล้วก็จะมีการไปสุ่ม ตรวจอาหารครับ

เพื่อให้ความมั่นใจแล้วก็แนะนำคนที่ขายสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ให้เขาดูว่าทำยังไงที่จะทำให้สินค้าเขาเนี่ย

เจาะไปที่การไปซื้ออาหารที่เขาปรุงสุกมาแล้ว

คนที่ทำร้านอาหารเนี่ยยังไงบ้างครับ ค่ะ

ในการที่จะทำให้ อาหารที่เรา ส่งต่อให้ผู้บริโภคเนี่ย ครับ

นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกัน

แล้วก็ในครัวของเราเองก็ทำให้สะอาด

คุณจะต้องใส่หน้ากากมีการเปื้อนอะไรต่างๆ ล้างมือ ครับ
ค่ะเพราะมันสามารถปนเปื้อนได้ได้ทุกทุกเรื่องเลยนะคะ

ค่ะปรุงสดใหม่เพื่อจะจำหน่ายนะคะอย่าเอาอาหารค้าง
นะคะหรือเก็บไว้สัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ควรแล้ว
ถ้าไม่ไม่ได้ใส่ตู้เย็นเพราะว่าอย่างที่เรียนว่า
พออากาศร้อนขึ้น เชื้อโรคมันก็จะโตเร็วขึ้น ครับ
คุณผู้ชมฮะเราพูดถึงเรื่องของอาหารการกิน
หรือการที่พ่อบ้านแม่บ้านจะจับจ่ายซื้อของเนี่ย
อย่าลืมเอาถุงผ้าเหล่านี้ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็ถุงผ้าสวยแบบนี้จากกรุงเทพนครนะฮะ
เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพ
พร้อมจะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ
แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา
เพียงเท่านี้นะฮะความคิดเห็นดีๆก็จะถูกส่งต่อ
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางรายการด้วย

สำหรับการรับกระเป๋าผ้าเก๋ๆเท่ๆแบบนี้เป็นประโยชน์
สิ่งแวดล้อมแล้วก็รักโลกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของอาหารการกินนะครับ

คราวนี้พอเราเจอกับอากาศที่มันร้อนจัดนะครับ
อุณหภูมิ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
อากาศร้อนจัดแบบนี้จะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายอย่างไร
เราพูดคุยกันต่อนะครับกับผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะฮะ
ถามเรื่องของอากาศร้อนจัดตอนนี้ร้อนจริงนะฮะท่านฮะ
ก็อย่างที่เรียนไปว่าทางกรมควบคุมโรคก็ได้ ประกาศครับ
นะคะในเรื่องสภาวะที่จะเจอได้ในหน้าร้อน
ที่จะทำให้ส่งผลกับสุขภาพนะคะก็จะมี สาม เรื่อง
เรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่เกิดจากอากาศร้อน
หรือ พวกที่เรารู้จักก็คือลมแดด อ่าครับครับ
อันที่สองนะคะที่เราเจอบ่อยแล้วก็เป็นอุบัติการณ์การเสียชีวิตในช่วงหน้าร้อนมาก
ก็คือเรื่องของการจมน้ำ เสีย ชีวิตจาก การจมน้ำนะคะโอ้นี่ สำคัญมาก ครับ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางประกาศของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค
ก็จะเน้นไปที่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะไม่มีภาวะนั้น
ฉะนั้นเราก็จะต้องมาแจ้งเตือนประชาชนในภาวะที่เราเจอในในเมืองหลวงของเรานี่แหละ
ครับ อ่าฮะ ก็คือในเรื่องของลมแดด แล้วก็เรื่องของการจมน้ำ

สภาวะอากาศร้อนเนี่ยทำให้อุณหภูมิร่างกายเราสูงมากขึ้น
นะคะเพราะฉะนั้นการทานน้ำทดแทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ
การดูแลตัวเองเรื่องก็คือเรื่องการใส่เสื้อผ้านะคะ
เรา ในไปในภาวะที่ร้อนเนี่ยให้เลือกเสื้อผ้าที่มันโปร่ง นะคะระบายอากาศได้ดีครับ
นะคะ ก็จะทำให้ถ่ายเทความร้อนในร่างกายเราเนี่ยดีมากขึ้น
เดี๋ยวถ้าผมออกไปข้างนอกผมถอดสูตรแล้วนะ ค่ะ

ต้องแต่งตัวให้เหมาะกับสภาวะด้วย
ใช่ค่ะในแต่ละที่ที่เราจะไป

เรื่องของการกินน้ำเรื่องของเสื้อผ้าและอะไรอีกครับท่าน

ถ้าเราทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยป้องกันตัวเองไว้ก่อน
พยายามอย่าออกไปข้างนอกที่มันเจอแดดแรงจริง
อาจจะเป็นลมแดดแล้วก็เสียชีวิตได้
หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะคะ เออ

เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นได้มากขึ้นอีก

กิจกรรมกลางแจ้งแล้วโอ้ยังอยากออกกำลังกายตามสวนสาธารณะอยู่เลย
หรือว่าตามร้านกิจกรรมต่างเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงช่วงเวลาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะหลีกเลี่ยงได้ก็ออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือในช่วงเย็นก็จะปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะเพราะว่าบางคนก็อาจจะสัญญาณเตือนตัวเองอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปแล้วอาจจะไปเป็นลมตรงนั้นได้
เป็นลมแดดนี่เป็นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ

เพราะบางคนบอกเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าผู้เจ็บป่วยหรือเปล่าไม่ใช่
คุณหมอมีวิธีแนะนำไหมฮะสมมุติถ้าเกิดภาวะลมแดดแล้วหรือว่า
จะตัวร้อนแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยนะคะ พยายามเอาเข้าไปอยู่ในที่ร่ม นะคะแล้ว ก็คลายเสื้อผ้าถ้า เสื้อผ้าเขาแน่นหรือว่ามันอบเกินไปก็คลายเพื่อที่จะระบายอากาศ ครับ อ๋อ ฮะ ครับ
ดีที่สุดก็คือถ้าดูแล้วยังไม่มีสติก็ส่งโรงพยาบาลจะช่วยเขาได้ดีกว่า

จากเรื่องของลมแดดที่เกิดจากสภาวะอากาศร้อนแล้ว
เรื่องหนึ่งที่ท่านบอกจมน้ำ โอ้โหสถิติการจมน้ำในช่วงหน้าร้อน สูงขึ้นตลอด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครก็มีภาวะนี้เช่นเดียวกันใช่ไหม?
ใช่ค่ะในในกรุงเทพมหานครเราก็จะมีทั้งเรื่องของแหล่งน้ำต่างๆที่ครับ
ที่มันล่อใจที่อยากให้ลงไปคลายร้อน
โดยเฉพาะในเด็กบ้านอยู่ใกล้ริมคลอง
บางทีมีแหล่งเก็บน้ำในบ้าน มีตุ่มมีโอ่งอะไรเนี่ยค่ะ
เด็กเขาไม่รู้ นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ ครับ
พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็คงจะต้องสอนให้เขารู้จักที่จะช่วยเหลือตัวเอง
การว่ายน้ำถ้าจม น้ำจะต้องร้องตะโกนอะไรยังไงถ้าพลาดไปจริงๆครับ อ่าฮะ
หรือมีอะไรที่มีโอกาสเสี่ยง ที่เด็กจะไปเล่นแล้วก็จมหรือเปล่าครับ
ในบ้านนี้สำคัญเลยนะฮะเพราะว่าอันตรายในบ้านก็มีโอ่งภาชนะ
แล้วสักพักหนึ่งลูกหลานกระโดดไปเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ

อันนี้ก็อันตรายค่ะเพราะในเมืองเราเนี่ยเราเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย
ผู้ปกครองก็อาจจะ ขาดความระมัดระวังไปบางช่วงขณะหนึ่ง
ซึ่ง ทุกทุกเวลาค่ะมันเป็นมันเป็นวิกฤตได้ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนท่านผู้ปกครองค่ะ
โดยเฉพาะเด็กเล็กๆที่เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ ครับ
ส่วนมากที่จะเจอก็อยู่ในประมาณวัยห้าขวบ ถึงเก้าขวบนี่แหละ ที่เขายังอือฮึครับ
คือเรากำลังมองว่าเขาคงจะช่วยเหลือตัวเองได้
แต่จริงๆแล้วพอไปถึงแล้วในจุดนั้นน่ะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อืม
แล้วก็เรื่องของแหล่งน้ำอย่างคลองอะไรต่าง
ลูกหลานอาจจะแอบคุณปู่คุณย่าไปกระโดดน้ำเล่นกัน

ส่วนมากบางทีอยู่บ้านเนี่ยก็ให้ฝากผู้สูงอายุดูแล
แล้วก็ละเลยสายตาไปบ้างนิดหน่อย
ครับพอฝากเตือนไปถึงอย่างสระว่ายน้ำต่าง
ผู้ประกอบกิจการที่ให้เขาดูแลกันหน่อยนะ ค่ะ

เชื่อว่าในผู้ประกอบกิจการเหล่านี้

ถึงเขาจะ ว่ายน้ำเป็นแล้วก็

ถ้ามีเด็กเล็กไปเล่นกันนะคะ ครับ
ตะโกนโยนยื่นอะไรเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ที่ช่วยเหลือคนจมน้ำนะฮะ
จากเรื่องของทั้งสภาวะจากการรับประทาน

สภาวะจากอากาศที่มันร้อนจัดจริงแล้วนะฮะ

เรื่องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า

หลายบ้านที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอาไว้

คุณผู้ชมฮะเราพูดถึงเรื่องของอาหารการกิน
หรือการที่พ่อบ้านแม่บ้านจะจับจ่ายซื้อของเนี่ย
อย่าลืมเอาถุงผ้าเหล่านี้ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็ถุงผ้าสวยแบบนี้จากกรุงเทพมหานครนะฮะ
เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพ
พร้อมจะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ

แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา
เพียงเท่านี้นะฮะความคิดเห็นดีๆก็จะถูกส่งต่อ
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางรายการด้วย

สำหรับการรับกระเป๋าผ้าเก๋ๆเท่ๆแบบนี้เป็นประโยชน์
สิ่งแวดล้อมแล้วก็รักโลกด้วยนะครับ
จากเมื่อกี้เราพูดคุยกับท่านผอ.บนอาคาร

ค่ะก็ตรงนี้เป็นคลินิกสัตวแพทย์ นะคะครับ
ดูแลโดยสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุข
ที่จะป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคสัตว์ใน กรุงเทพมหานครครับ

ว่าเราจะไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า
ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ อันนี้ทำความเข้าใจให้ประชาชนได้รับทราบกันก่อนครับ ค่ะใช่ค่ะ
โรคนี้เนี่ยอันตรายร้ายแรงขนาดไหน และสัตว์ที่ติดพิษสุนัขบ้าเนี่ยแค่สุนัขหรือเปล่า
ต้องบอกว่าร้ายแรงจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราติดเชื้อเนี่ยครับ
แล้วก็มีอาการเนี่ยเสียชีวิตทุกราย นะคะเสียชีวิตทุกราย ครับ
ขึ้นกับว่าถ้าเราไปสัมผัสโรคแล้วเราดูแลตัวเองได้ทัน
เราก็อาจจะลดอัตราการเสียชีวิตหรือว่าความรุนแรงได้นะคะ
สัตว์ที่จะสามารถนำเชื้อโรคนี้มาให้เรา ได้เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมครับ
ถ้าในกรุงเทพมหานครเราจะมองไปเราก็จะนึกถึงสุนัขกับแมว อ่าใช
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเจอเนี่ยกระรอกก็มีนะคะ ลิงนะคะ กระต่าย อ๋อกระรอก ครับ อ๋อ
เหล่านี้ค่ะคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ สามารถนำโรคพิษสุนัขบ้าในตัวเขา ครับ
แล้วมาให้กับคนที่ดูแลเขาได้ ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะดังนั้นการให้ความรู้เรื่องนี้สำคัญมากจริง นะครับ
รวมถึงเรื่องของการดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะสัตว์เลี้ยงในบ้านท่าน
หรือทางกรุงเทพมหานครที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องของสัตว์จรจัดด้วย นะครับค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูแลแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับสัตว์ เลี้ยงใช่ไหมฮะ ค่ะ ค่ะ

ค่ะก็คือในเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
เราก็อยากให้ประชาชนที่ดูแลนะคะสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยมีบริการ
อยู่ทั้งในศูนย์บริการสาธารณสุขฉีดวัคซีนให้ในวันศุกร์

ในวันนั้นเราจะเปิดให้นำสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาฉีดวัคซีนได้นะคะ
แล้วก็จะมีในคลินิกสัตวแพทย์ด้วย
แต่ถ้าเป็นในชุมชนนะคะที่มีการรวมกันมีสัตว์เลี้ยงเยอะๆ
ทางสำนักงานสัตวแพทย์เนี่ยก็จะมีรถเคลื่อนที่ออกไป
ทั้งให้บริการฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันด้วย
นะคะอันนี้ก็จะเป็นบริการหนึ่งที่ทางสำนักอนามัยให้การดูแลอยู่

ก็ต้องร่วมกันในการดูแลสัตว์ในชุมชนด้วย ค่ะค่ะค่ะ
ยิ่งกรุงเทพมหานครให้การเอาใจใส่อยู่แล้ว

พอมาถึงนี่เนี่ยสัตว์เลี้ยงทุกตัวก็ได้ทั้งฉีดวัคซีนและได้ทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็คือมีตรวจโรคด้วยแล้วก็ทำหมันด้วย ครับ
บางคนเข้าใจผิดว่าต้องอายุ หก เดือนอะไรไปแล้วถึงจะฉีด วัคซีนได้ นะครับอ่าฮะ
จริงๆสองเดือนก็ฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ
ส่วนการทำหมันเนี่ยหกเดือนไปแล้วก็สามารถทำหมันได้นะคะ
ถ้าเราทำสองสิ่งนี้ควบคู่ไปด้วยกันเนี่ยเราก็จะควบคุมปริมาณได้
แล้วก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าได้

ไม่ใช่ว่าแหมมาฉีดเข็มแรกแล้วนึกว่าฉีดเสร็จแล้ว
ไม่ใช่นะฮะ ทุก ปีจริงๆนะ ครับ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องฝ่ายนิดนึงถ้าเกิดพลาดพลั้งนะคะไปโดนสุนัขหรือแมว
ข่วนนะคะ ไม่ใช่แค่กัดนะคะ ข่วนนะคะ ครับ

เพราะว่าเด็กนี่บางทีไปเล่นแล้วไม่ได้ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่มาบอก
อันนี้เราห่วงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ให้ดูแลเด็กให้ดี
อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเกิดทราบแล้วว่าไปโดนสัมผัสมาเนี่ย
รีบล้างแผลนะคะด้วยน้ำสบู่นะคะแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์นะคะยาฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะแล้วครับ
ไปฉีดนะคะ วัคซีนป้องกันด้วย นะคะก็จะสามารถช่วยเหลือได้ค่ะอะฮะ ครับ
แค่สัตว์เลี้ยงต้องกัดขย้ำไป เลย ไม่ใช่ใช่ไหมค่ะ ใช่ไม่ไม่ใช่

ทีนี้วิธีการในการที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงของท่าน

คือคือจริงๆแล้วไอ้เชื้อพิษสุนัขบ้า

ครับ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดีที่สุดเนี่ย
เราอย่าให้เขากัดหรือว่าให้เขาข่วนดีที่สุด
สุนัขบางตัวเนี่ยรับเชื้อมาไม่มีอาการเลย
บางที หก เดือนปีนึงยังไม่มีอาการเลย

แต่ถ้าเกิดหลังจากที่เราถูกเขาข่วนหรือกัดแล้ว
แปลว่าเขาอาจจะมีอารมณ์หรือว่ามีอาการแล้วเนี่ย
เราต้องเก็บเขาไว้สังเกตอาการนะคะ ประมาณสิบวัน อะฮะครับ
ให้ดูว่าเขาเนี่ยมีอาการผิดปกติอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ครับ
หรือบางครอบครัวอาจจะแจ้งทางกรุงเทพมหานครได้ไหมฮะ
คือถ้าถ้าโดนอย่างนี้ค่ะไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขได้เลยค่ะ
เราจะมีวัคซีนฉีดให้ นะคะวัคซีนป้องกันครับ
แล้วก็จะมีคำแนะนำให้ แล้วก็จะติดตามดูสังเกตอาการให้ค่ะ เออ

อยากให้ท่านย้ำหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ที่เกิดกับเราเองที่เราพูดตั้งแต่ช่วงต้นรายการ ค่ะค่ะ
อาหารการกินเรื่องสภาวะอากาศ
รวมถึงที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงแล้วมาสู่คนด้วย
อยากให้ท่านผอย้ำไว้สักนิดหนึ่งครับ

มีโรคหลายๆโรคนะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกตินะคะ
ถ้าเราดูแลสุขภาพแล้วก็สุขลักษณะสุขอนามัยนะคะของเราอย่างดี
แล้วก็เลือกบริโภคอาหารที่สะอาดนะคะปลอดภัยแล้วก็ดูแลให้ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ
ก็จะสามารถทำให้เราอยู่กับหน้าร้อนนี้ได้
แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะอย่างที่เรียนไปว่า
เราอย่าไปอยู่ในสถานที่ที่ร้อนจัดหรือใส่เสื้อผ้าที่ทำให้เกิดความร้อนในร่างกายสูงๆนะคะ
แล้วก็ดูแลสุนัขสัตว์เลี้ยงที่บ้านที่มีโอกาสที่จะแพร่โรคพิษสุนัขบ้า
นำเข้ามาฉีดวัคซีน ถ้าไม่ต้องการให้เขามีลูกก็นำมาทำหมันนะคะ
ซึ่งตรงนี้ทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็ให้บริการ
แล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้จากเว็บไซต์ของสำนักอนามัยหรือ เฟซบุ๊ก ของสำนักอนามัยได้ค่ะ
นี่แหละครับทั้งหมดนี้คือความห่วงใยจากกรุงเทพมหานคร
ในช่วงของฤดูร้อนแบบนี้อากาศร้อนเราอย่าใจร้อนกัน

ท่านผู้มนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร

คุณผู้ชมฮะวันนี้รายการของเรามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์
นำให้คุณผู้ชมได้ไปใช้กันด้วยนะครับ

รวมถึงเฝ้าระวังสัตว์เลี้ยงของท่านเอง

ต่อการดำรงชีวิตของคนกรุงเทพมหานครนะครับ

ที่ต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการ

และที่สำคัญได้ลุ้นรับของรางวัล

หรือว่าติดตามข้อมูลย้อนหลังก็ได้นะครับ
โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแต่ต้องเกริ่นไว้ก่อน

เราจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อม
ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ในการที่ท่านจะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง

ในการที่จะเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วย
เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพครับ

ผมสืบสกุลพันธ์ดีลาคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
กรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยสำนักงานสัตวแพทย์นะครับ
ที่มีคลินิกให้บริการทำหมันสุนัขแมวนะ
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ฉีดฝังไมโครชิปนะครับทั้งหมด แปด แห่ง
ส่วนสำนักอนามัยจะมีศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเก้า แห่ง
ที่รับฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าช่วงบ่ายวันศุกร์
ช่องทางในการรับบริการให้มาลงทะเบียนได้ที่
กลุ่มควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะครับ เขตดินแดงนะครับ
และสามารถจองผ่าน Facebook ของกลุ่มควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าได้
หรือสามารถติดต่อที่ศูนย์บริการสาธารณสุข
ในพื้นที่ได้ทั้งหมด หกสิบเก้า แห่งทั่วกรุงเทพมหานครครับ